มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน แวดวงสงฆ์นะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของพระฝรั่งรูปหนึ่งนะครับ
เป็นชาวต่างชาติก็ถือว่ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักพอสมควรนะครับ
ชื่อว่าพระจูเลียนนะฮะเนี่ยฮะพระรูปนี้นะครับอ่าล่าสุดเนี่ยก็คือ
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
ถ้าดูจากประวัติแล้วก็น่าจะอายุสักประมาณสี่สิบกว่านะครับ
เพราะว่าตามประวัติเนี่ยก็คือพระจูเลียนรูปนี้เนี่ยเป็นชาวแคนาดานะครับ
เคยเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนมาเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนนะฮะ
อ่าแล้วตอนนั้นก็ได้นั่งสมาธิอ่าตอนที่มาที่ประเทศไทย
แล้วก็รู้สึกว่าเออดีแล้วก็สงบนะครับ
กลับไปที่แคนาดาทำงานแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานหนักหาเงินเยอะ
เยอะมันไม่ใช่คำตอบให้ชีวิตก็เลยกลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะแล้วก็มาบวชอ่ามาบวชเป็นพระฝรั่งอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
อ่าถ้าบวชนี่ก็สักสิบกว่าปีนะฮะก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ
การช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่นะฮะทำงานด้านจิตอาสา
แม้จะเป็นพระก็ตามอ่านี่ครับ แต่ทีนี้เนี่ย
ล่าสุดมีการเปิดเผยเรื่องราวออกมาที่ต้องบอกว่าโอ้โหทุกคนแบบ
อึ้งไปเลย ใช่มีข่าวออกมาคนในพื้นที่เขายังแทบไม่เชื่อเลยนะ
ยังนึกว่าพระถูกกลั่นแกล้งอะ เพราะว่าเป็นพระแบบพระจิตอาสา
ช่วยเหลือชาวบ้านแบบอยู่ในพื้นที่อำเภอศพเมยที่จัง
วัดแม่ห้องศรนี่คือจะออกบินทบาทแค่
อาทิตย์ละสองวันไม่ใช่อะไรนะ
เพราะว่าพระจูเลียนบอกว่าชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยมีกิน
จะหากับข้าวกับปลามาใส่บาทอย่างเงี้ยนะครับ แต่การเปิดเผยในครั้งนี้เนี่ยที่บอกว่า
อึ้งเพราะถูกเปิดเผยว่าพระจูเลียนไปเสพเมถุน คือมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง ค่ะ
และพระจูเลียนเองก็ยอมรับว่าจริงค่ะยอมรับจากปากเลยนะคะว่าจริง
ซึ่งไม่ใช่ครั้งเดียวแต่เคยถูกจับได้มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ว่าคนที่จับได้เขาบอกว่า ให้โอกาส แต่ล่าสุดกลับมีผู้หญิงมาบอกเขาว่า
มีอะไรกับพระจูเลียนแล้วก็ถูกทิ้ง ไปมีคนใหม่ ค่ะ
คราวนี้ถือว่าให้อภัยไม่ได้อีกแล้วก็เลยต้องเปิดเผยเรื่องราวนะครับ
ผู้ที่เปิดเผยเรื่องราวของพระจูเลียนนะครับก็คือนายสัตวแพทย์สมชาย
สิริเทพทรงกรดนะฮะท่านได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็รูปภาพต่างนะครับ บอกว่าส่วนตัวรู้จักกับพระชาวต่างชาติ
หรือว่าพระจูเลียนคนนี้ที่เป็นฝรั่งชาวแคนาดา
มาบวชเป็นพระอยู่ที่อำเภอศพเมย์จังหวัดแม่ห้องศร
มาอยู่ที่เนี่ยสามสี่ปีนะครับ
แต่ว่าถ้าบวชจริงเนี่ยไปบวชที่เชียงใหม่นะครับ
เคยออกค่ายสร้างบ้านให้กับผู้ไร้บ้านในพื้นที่ทางภาคเหนือด้วยกันนะครับ

เห็นพฤติกรรมของพระรูปนี้
คือที่เห็นเนี่ยคือเห็นว่าปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมนะ

อย่างเช่นทำกับข้าวกินเองอยากกินข้าวตอนไหนก็กิน

จีวอนก็ใส่เฉพาะช่วงออกบินทบาทให้ชาวบ้านเห็น
เหมือนกับว่าใช้ผ้าเหลืองเพื่อให้ชาวบ้านเห็นแค่นั้น

เวลาอยู่ในสำนักสงฆ์ในวัดเนี่ยคือแบบแทบจะไม่ใส่เลยนะครับ
แต่งตัวแบบโอ้โหแทบจะไม่เป็นพระนะครับ
ก่อนจะโพสต์ภาพและข้อความต่าง
คุณหมอสมชายบอกว่าตรวจสอบข้อมูลดีแล้ว
ได้ทราบข้อมูลมาจากเพื่อนที่อยู่ที่จันทบุรี
บอกว่าพระจูเลียนพาผู้หญิงชาวต่างชาติไปพักที่โฮมสเตย์ของเขาหลายวัน
เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมากนะครับ

คือความจริงเสพเมถุนเนี่ยเป็นหนึ่งในโทษหนักแห่งการอาบัติปราชิก
คือพ้นจากความเป็นสงฆ์ทันทีแล้วกลับมาบวชไม่ได้
ความผิดสำเร็จเมื่อคุณทำเลยนะไม่ต้องไปจับศึกเลยด้วยซ้ำ

คุณหมอสมชายบอกว่าเพื่อนที่จันทบุรีบอกว่า
พระจูเลียนเนี่ยพาผู้หญิงสาวชาวต่างชาติมาอยู่ที่โฮมสเตย์หลายวันนะครับ
ก็ถามถามไปตอนนั้นนะ

ใช่เขาไปเสพเมถุนกับศรีกาจริงแต่เพื่อเป็นการเสริมพลังธรรมและพลังจักรวาล
แล้วก็บอกว่าพระทุกรูปที่บวชทำได้นะผู้หญิงเองก็จะมีพลังพิเศษ
พอคุณหมอสมชายได้ยินอย่างนั้นบอกว่าไม่สบายใจมากนะแต่ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ถือว่าให้โอกาสก็ได้นะครับเวลาผ่านมานะครับ สองสามปีที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีผู้หญิงชาวไทยคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจอยู่ต่างประเทศ
ติดต่อมาหาคุณหมอสมชายและเล่าว่าได้เสียตัวให้กับพระจูเลียน
ซึ่งการเสียตัวในครั้งนี้เพราะเชื่อว่าจะได้รับพลังวิเศษทำให้ชีวิตดีขึ้น
แล้วพระจูเลียนบอกว่าจะรับผิดชอบดูแล จะไม่มีใครอีก
แต่ปรากฏว่าพระจูเลียนทิ้งเธอแล้วไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น
ก็เลยมาบอกคุณหมอสมชายคุณหมอสมชายบอกว่า
พอรู้พฤติกรรมในรอบที่สองนี่โอ้โหทีนี้คิดว่าปล่อยไม่ได้แล้วนะครับ
ถามพระจูเลียนนะคราวนี้พระจูเลียนก็ยอมรับว่าก็ทำอีก
แต่มันเป็นอดีตนี่คือก็มันทำไปแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เคยถูกจับได้ผมก็ศึกไปแล้วแล้วผมก็มาบวชใหม่
ก็เป็นพระใหม่เป็นคนใหม่แล้วไงแต่คุณหมอสมชายบอกว่ามันไม่ใช่อะ
พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่นะครับก็เลยต้องออกมาเปิดเผยนะครับ
เดี๋ยวลองฟังที่คุณหมอได้เล่าเอาไว้นะครับ
ผมคือคนที่ไปนอนอยู่กับท่านครับผมรู้พฤติกรรมท่าน
แต่ว่าแต่ก่อนเราให้อภัยเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องขอโทษนะครับ
เป็นเรื่องไม่ใหญ่เกินไปเช่นท่านทำกับข้าวทำกับข้าวกินเอง
ท่านจะบินทบาทก็อาจจะแค่สร้างภาพแต่จริงท่านก็มีกับข้าวของท่านใช่ไหมครับ
แค่เอาผลไม้มาฉันบ้างจริงท่านมีอาหารแห้งกักตุนไว้อยู่แล้ว

แต่เรายังคิดว่ายังเป็นเรื่องที่ที่ยังสามารถ
ยังให้อภัยได้ไม่ถึงขนาดที่ว่านอนกับผู้หญิงไงครับพี่
แต่นอนกับผู้หญิงคือมันเรื่องที่แบบสุดจริง
พอมีรู้ข้อมูลถึงการที่ท่านเริ่มเริ่มเผยแผ่ความเชื่อที่ว่า
การร่วมเพศเนี่ยทำให้บรรลุธรรมได้หรือว่า

แต่จริงลึกผมมั่นใจว่าท่านท่านเอง ไม่ใช่พระ

แค่อาศัยเครื่องนุ่งห่มนี้เพื่อการเลี้ยงชีพ
เพื่อความสุขสบายแค่นั้นเองครับ
แต่ว่าล่าสุดผมก็ยังทักไปหาท่านว่า
ถ้ายังรักสตรีแล้วกันก็ให้ศึกไปเถอะ
ท่านก็พูดคำเดิมมันเป็นเรื่องของอดีต
อยู่กับปัจจุบันบวชใหม่แล้ว

ท่านใช้อันนี้เป็นกลยุทธ์ในการที่จะเคลียร์ทุกอย่างคือ
ผมบวชใหม่แล้วไม่เกี่ยวอันเดิมไม่เกี่ยวนะ

พอรู้เรื่องแล้วไม่อยากให้พระพุทธศาสนามัวหมอง

แต่ก็ต้องทำเพราะถ้าผมไม่ทำ

ส่วนพยานหลักฐานขณะเสพเมถุน

มีคำบอกเล่ามีคนบอก

เขาก็ยอมรับว่าเขามีอะไรกับผู้หญิงหลายคน

อาบัติปราชิกเพราะมีการเสพเมถุนจริง ค่ะ

ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุ
ดอยกองมูเจ้าคณะจังหวัดแม่ห้องศร

รู้เรื่องแล้วมีคนแจ้ง

ตอนนี้กำลังประสานงานกันอยู่ค่ะ
ทางเลขาเจ้าคณะอำเภอศพเมย

ก็จะให้ทางพระอุปชาเรียกกลับมาสอบถาม

สั่งการไปที่เจ้าคณะตำบล

แต่การจะเข้าไปตรวจสอบช่วงนี้เดินทางลำบากค่ะ

กว่าจะเข้าไปในพื้นที่ยากนะคะ

ต้องนั่งเรือยนไปตามแม่น้ำสารวิน
แล้วก็รู้มาว่าพระฝรั่งเนี่ย

ทำดีก็ส่วนเรื่องดีการทำผิดวินัยสงฆ

เบื้องต้นจากการตรวจสอบเนี่ย

ในพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศรนะคะ

เคยทำผิดจริงเมื่อห้าปีก่อน

พอศึกไปแล้วไม่ควรบวชใหม่อีกนะคะ

ก็ไม่ควรตอนนี้สั่งให้
เจ้าคณะอำเภอประสานกับวัดในพื้นที่อำเภอจอมทองแล้ว ว่าถ้าพระจูเลียนเนี่ยไปบวชวัดไหน
ชาที่นั่นเรียกตัวกลับไปเพื่อศึกจากการเป็นพระให้เร็วที่สุดแต่พระจูเลียนบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไป
ลาศิขาแล้วแล้วก็ฝากขอโทษคนไทยด้วย

บวชไว้ตอนต้นทางเลยเนี่ย

ก็พรุ่งนี้ก็มีข่าวว่าจะไปที่วัด

ศึกที่นั่นนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ ใช่ค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้อ่า
เขาจะไปศึกจริงหรือเปล่านะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยคือถ้าถึงขั้นอบัติปราชิกเนี่ย
ตามวินัยของสงฆ์แล้วไม่ต้องศึกฮะคือความผิดสำเร็จเมื่อเมื่อคุณทำไปแล้ว
แล้วคุณก็พ้นจากความเป็นสงฆ์แล้วก็กลับมาบวชอีกไม่ได้ถ้ามาบวชอีกมานุ่งห่มจีวรอีก
เขาจะเรียกว่าสมี ก็คือแต่งกายเรียนแบบสงฆ์นะครับ ค่ะ อืม นักข่าวก็ถามพระจูเลียนนะคะ
ว่าอยากจะบอกอะไรกับคนไทยไหมเราเป็นเมืองพุทธมาบวชในบ้านเราแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้
จูเลียนก็บอกแค่สั้นว่าขอโทษ